ตามคดีนี้กันต่อหน่อยนะคะเมื่อวานนี้เราเล่าไว้ใช่ไหมคะที่บอกว่ามีแฟนคู่หนึ่งชายหนุ่มหญิงสาวเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันที่คอนโดที่ย่านนทบุรีแล้วปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยโทรศัพท์ไปหาฝั่งบ้านฝ่ายชายบอกช่วยด้วยทะเลาะกันเขาเอาปืนมาขู่หนูแล้วเกิดยื้อแย่งปืนกันแล้วแฟนหนุ่มก็ทำปืนลั่นใส่หัวตัวเองตายพอครอบครัวของฝ่ายชายมาดูที่เกิดเหตุปุ๊บเขาบอกว่า อันเนี้ย มันไม่ใช่ผู้ตายทำปืนลั่นใส่ตัวเองแน่ๆ
คือการจัดฉากแน่ๆล่าสุด ยอมสารภาพแล้วนะคะว่าฝ่ายผู้ชายไม่ได้ทำปืนลั่นใส่ตัวเองตายเธอเป็นคนทำปืนลั่นใส่แฟนตายจริงๆ คลิปนี้ภาพอาจจะไม่มีอะไรแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงดังฟังชัดมันคือ
ฝ่ายเธอจะบอกเลิกฝ่ายชายฝ่ายชายก็เลยเอาปืนมาขู่หันกระบอกปืนมาทางเธอเธอเข้าไปแย่ง
พอแย่งเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าฝ่ายชายขึ้นลำกล้องไว้ตอนไหน
ก็เลยปืนลั่นใส่ตัวเองจนเสียชีวิต
แต่พอไปดูกล้องวงจรปิดภาพที่เกิดขึ้นคือฝั่งขวานะคะ
หลังจากที่ปืนลั่นหลังจากที่มีเสียงโวยวายสักพักหนึ่งจะเห็นว่า
มีคนเดินออกมาคือเพื่อนบ้านเดินมาเคาะประตูห้องเพราะเขาได้ยินเสียงปืน
นี่ค่ะเขาเดินไปที่ห้องที่เขาได้ยินเสียงปืนที่เป็นต้นเสียงแล้วก็เคาะประตู
เคาะประตูเสร็จปุ๊บเจนจิลาเปิดประตูให้เพื่อนข้างห้องเข้าไป
เหมือนเข้าไปคุยอะไรกันสักพักหนึ่ง
แล้ว เพื่อนข้างห้องกับเจนจิราก็เดินออกมาจากห้อง
แล้วไปคุยกันตรงบริเวณบันไดหนีไฟนะคะนี่ค่ะ เนี่ยเธอปิดประตูห้อง อ่า
ตอนนี้คนในคอนโดก็ได้ยินเสียงเขาก็วิ่งลงมาดูกันหมดเลยนะว่ามันเกิดอะไรยังไง
แบบไหนขึ้น แต่ฝ่ายชายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องแล้ว
ใช่ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเสียชีวิตหรือยังด้วยเพราะว่าปืนมันเพิ่งลั่น
แล้วก็ไม่รู้ว่าที่เดินไปคุยกับเพื่อนข้างคอนโดเนี่ย
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไหมหรืออย่างไร

คุยตรงบันไดหนีไฟค่ะแล้วเธอก็เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนในคอนโดฟังว่า
มือเธอเหมือนคุยโทรศัพท์ไปด้วยแล้วเธอก็เล่าด้วยความตกใจบอกว่า
กับแฟนทะเลาะกันแล้วแฟนหนุ่มทำปืนไล่ใส่ตัวเอง
คนในคอนโดก็ทยอยมาเข้าไปดูโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ต่างนานานะคะ
ตำรวจกับกู้ภัยมาถึงพ่อแม่ของผู้ตายมาถึง
พ่อแม่เห็นสภาพศพพูดคำเดียวเลยว่านี่จัดฉาก
ถ้านั่งตายที่ไปนั่งพิงกระจกแล้วลงมาตาย
แถมมืออยู่ในท่าวางแปะอยู่ที่หน้าขา
แล้วนิ้วก็ไม่ได้อยู่ในโกร่งไกลปืนแบบนี้
ดูยังไงก็ไม่น่าใช่เจ้าตัวทำปืนไล่ใส่ตัวเอง
แฟนสาวหรือเปล่าที่ทำปืนลั่นใส่เขาจนตาย
ตำรวจเนี่ย มือค่ะ อันนี้มือใช่ไหม
จะเห็นว่านิ้วชี้เขาเหยียดตรงเห็นไหมคะครับ
แล้วมันไม่ได้อยู่ในโกร่งไกลปืนโกร่งไกลปืนอยู่ข้างหน้าไปอีกอะ

คือญาติเขาสงสัยคือถ้ายื้อแย่งปืนกันใช่ไหมแล้วปืนลั่นเนี่ย

หรือสภาพของปืนหรือของมือของแขน
มันจะดูแนบแล้วเรียบร้อยแบบนี้เหรอ

ตำรวจเองก็คิดแบบเดียวกันครอบครัวนะคะ
ก็เลยสอบปากคำนางสาวเจนจิราตั้งแต่เมื่อคืนเย็นวานเนี่ย
สอบอย่างหนักจนสุดท้ายถึงได้ยอมรับสารภาพอะค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นพาไปตรวจเขม่าวดินปืนแล้วแต่ผลยังไม่ออก
แต่เจ้าตัวยอมรับสารภาพก่อนว่า
เรื่องทะเลาะกันเรื่องยื้อแย่งปืนกันเรื่องจริง
เรื่องที่ไม่จริงคือแฟนนุ่มไม่ได้ทำปืนลั่นใส่ตัวเอง
แต่เธอนั่นแหละเป็นคนทำปืนลั่นใส่แฟนหนุ่มจนตาย
เราส่งเนติชาวไปที่สพบางกรวยนะคะ
มีการนำตัวนางสาวเจนจิรามาสอบปากคำอีกรอบนึง
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับเธอค่ะ
บอกว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันจนถึงขั้นต้องมีการยื้อแย่งปืนเนี่ย
เป็นเพราะเรื่องแฟนเก่าของฝ่ายชายนั่นแหละ
ที่เธอเคยบอกว่าแฟนเก่าชอบโทรมา
โทรมาคุยโทรมาถามไม่รู้โทรมาทำไมแหละ
แล้วฝ่ายชายก็ชอบโกหกเธอว่าไม่มีไม่อะไรแล้วเธอก็จับได้
เธอบอกเธอไม่ชอบก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้เรื่อยมา
แล้วทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกเลยว่า
เลิกกันเถอะถ้ายังรักแฟนเก่าก็กลับไปหาเขาซะ
ฝ่ายชายก็ไม่ยอมพูดกลับมาว่า
ถ้ามึงจะเลิกกับกูมึงก็ตายไปเลย
ตกใจก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำ
เห็นฝ่ายชายทำท่าชักปืนและเหนียวไกลปืนหันมาทางเธอ

ตะโกนบอกฝ่ายชายบอกอย่าทำแบบนี้
เธอก็เลยเข้าไปยื้อแย่งปืนเพื่อจะเอามาเก็บในห้อง
ฝ่ายชายที่อยู่ตรงระเบียงพยายามจะเข้ามา
แล้วปืนที่อยู่ในมือเธอก็ลั่นปั้งออกมาเลย

เห็นเขาแบบค่อยล้มหนูก็เลยวิ่งไป วิ่งไปจับไปเขย่าไปอะไร
แต่คือไม่กล้าจับหน้าเพราะว่าแบบเลือดมันไหลเต็มเลยแล้วคือแบบหนูก็ร้อง

เขาบอกว่ากระสุนมันพุ่งใส่กระจกประตูระเบียงทะลุไปโดนศีรษะแฟนนุ่มคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะเมื่อกี้เราเบลอไว้ขออนุญาตดูภาพนี้อะ มือมันอยู่แบบนี้อะค่ะ
ครอบครัวก็ถึงได้ติดใจไงคะเพราะลักษณะมันไม่ใช่การกำด้ามปืนด้วยซ้ำ
มันคือมือที่วางตกลงไปเฉยแล้วเหมือนเอาปืนมาวางใส่เข้าไปอีกทีนึงอะค่ะ
เขาเลยบอกว่าอันนี้ยังไงก็จัดฉากอันนี้คือสิ่งที่ครอบครัวพูดนะคะ
นางสาวเจนจิรายืนยันบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบหากันเนี่ยผู้ตายชอบทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็เอาปืนมาข่มขู่แต่ที่คบกันมาตลอดเวลาเนี่ย
เพราะว่าเธอรักฝ่ายชายมากแต่ก็ยอมรับว่าเวลาทะเลาะกันแรงแรงทะเลาะกันหนักอะ
ก็มีมีบางคำพูดเหมือนกันที่พูดแรงอย่างเช่นไล่ให้ไปตาย
แต่เธอบอกเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและที่ตอนแรกโกหกก็เพราะว่ากลัวค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้บอกหมดใช่ไหมมันกลัวค่ะเพราะว่ามันมันเหมือนมันตกใจแล้วคือเหมือน
มันเห็นภาพแบบเหมือนแบบเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจใช่มันแบบคือหนูนอนไม่หลับหนูก็
หนูก็เลยพูดหนูจะบอกว่าอยากขอโทษหนูไม่ได้แบบคือไม่ได้ตั้งใจคือแบบหนูอาจจะแบบด่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
ด่าคือหวังดีคือไม่ได้แบบคือจะมีแบบจะฆ่าลูกเขาอะ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะบอกว่า คนตายเขาพูดอะไรไม่ได้แล้วอะ
เรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ย มันต้องมีหลักฐานอะถ้าคุณจะกล่าวหาคนตายอะ
คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจริงไม่จริง ใช่แต่อย่างที่บอกว่าคนตายเขาก็แก้ต่างอะไรไม่ได้เพราะตายไปแล้วนะคะ มันอยู่ในห้องกันแค่สองคนใช่ไหม ครับ
ฝั่งแม่ของนางสาวเจนจิราตอนนี้เอาโฉนดที่ดินไปตีราคาแล้วนะคะ
ที่จะประกันตัวลูกสาวก็บอกเมื่อเช้าเนี่ยติดต่อไปหาครอบครัวฝ่ายชายแล้ว
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการแย่งปืนกันแล้วปืนลั่น
ซึ่งทางฝั่งครอบครัวฝ่ายชายก็ไม่ได้พูดอะไร
แต่แม่บอกว่าแม่อยากจะไปขอโทษแทนลูกสาวของแม่
ทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายนะคะวันนี้เนี่ยนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่คอนโด
แล้วก็จะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนขมิ้นในอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี

เป็นจังหวะที่ตำรวจคุมตัวนางสาวเจนจิรามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คอนโดพอดีเลย

เพราะตำรวจรอให้ทางครอบครัวของผู้ตายทำพิธีให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
แล้วค่อยคุมตัวขึ้นไปทำแผนเพราะถ้าพาขึ้นไปเจอกันเนี่ย
เผลอจะมีคดีเพิ่มเอาเพราะครอบครัวคนตายคงคงรับไม่ไหวอะถ้าได้เจอหน้า
พอทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะคะ
ในมือคุณแม่มีมะม่วงกวนอยู่ด้วยค่ะ
คือมะม่วงกวนเนี่ยลูกชายชอบชอบกินมากเนี่ยเห็นไหม
แล้วบอกเนี่ยสั่งเอาไว้ให้ลูกชายจะเอามาให้ลูกกินลูกก็ไม่มีโอกาสได้กินแล้ว
ถามแม่ว่าเนี่ยแม่เขายอมรับสารภาพแล้วนะฝ่ายหญิงอะ
ว่าเขาทำปืนลั่นใส่แฟนแม่ว่ายังไงแม่บอกแม่ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อว่ามันคือการปืนลั่นด้วยซ้ำ
แม่บอกว่าขอให้ตำรวจ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเนี่ย
แม่เขียนเอาไว้กินให้อร่อยนะลูกแต่แม่รู้ว่าลูกไม่ได้กินแล้วอะค่ะ

คือแม่แต่พ่อเนี่ยไม่ขึ้นไปเลย
พ่อบอกพ่อไม่กล้าขึ้นไปเห็นที่ตรงนั้นพ่อทำใจไม่ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพักก่อนเนาะ คุณพ่อยังโกรธผู้หญิงไหมคะ ผมไม่โกรธอะไรอะไร
เป็นขนมอะไรเอ่ยคุณแม่เป็นขนมอะไรครับ

อ๋อ

คุณแม่เป็นไงบ้างคะที่ทางผู้หญิงเขายอมรับสารภาพแล้วว่า
เอาให้ถึงที่สุด
ดำเนินคดีถึงที่สุด
ยิงลูกทำไมทำไมไม่ยิงแข้งยิงขา
นี่คือมันคือหัวใจที่สลายของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ

ทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์พงธนารักษ์ผู้กำกับการสพบางกรวยค่ะก็บอกว่า
ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพรบอาวุธปืนเรื่องการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ส่วนงานศพของนายสุภสินผู้ตายนะคะ

แม่ก็บอกได้แค่ว่าขอให้ลูก
ไปในที่ที่ชอบที่ที่มีความสุขนี่สิ่งสุดท้ายที่แม่จะทำให้ได้ค่ะ